พาไปดูบรรยากาศร้านครัวลุงรง

ลูกค้าแห่ไปอุดหนุนโอ้โหคึกคักจริงค่ะ
บรรยากาศครัวรุงรงนะคะก็เปิดบริการให้นั่งทานในร้านได้แล้ว
อย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกรอบค่ะ
ลูกค้าโดยเฉพาะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
เวียนกันมาอุดหนุนไม่ขาดสายจริงค่ะ
จนลุงรงเองต้องอัดคลิปให้เห็นเลยนะคะเนี่ยนะคะว่า
เสียงตอบรับดีขนาดนี้นะคะในฐานะเจ้าของร้านก็ชื่นใจจริงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเห็นครัวลุงโลแบบคนแน่น
ขอวีดีโอคอลไปหาหน่อยคุณผู้ชมปรากฏว่านะคะ
แกบอกว่าตอนนี้แกว่างปุ๊บไม่มีคิวถ่ายหนังเลย
รีบเดินทางมาดูแลต้อนรับลูกค้าด้วยตัวเองค่ะ
เพราะทุกวันเนี่ยตัวเองกลายเป็นแมสคอตไปแล้ว

แกบอกนะคะว่าเห็นลูกค้าแน่นร้านแบบนี้นะคะ
ลุงรงบอกเลยว่าโอ้โหดีใจมาก
แต่ทำทุกอย่างตามมาตรการเลยนะนะคะ
ลดจำนวนโต๊ะเว้นระยะห่าง
ดูแลรักษาความสะอาดรับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนจ้า

ลูกค้าบางคนอยากเห็นแกเป็นแบบเจ๊แต๋วนะ

เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจแทนจริงนะคะ